มีเพจดังอย่างแหม่มโพดำค่ะได้แชร์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
เป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือโดยแฟนนุ่มนะคะได้โพสต์ภาพแฟนสาวของตัวเอง
บอกว่าถูกรุมโทรมถูกทำร้ายร่างกายถูกถ่ายคลิปหลายวันเลยนะคะ
แล้วก็ข่มขู่ว่าห้ามบอกใคร ถูกทำร้ายถูกรุมโทรมถึงขั้นช่องคลอดมีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา
มาสี่วันกว่าจะกล้าบอก แล้วก็ภาพภาพนี้ค่ะเราต้องเซ็นเซอร์นะคะ
คือเป็นภาพผู้หญิงที่เขามีรอยฟกช้ำตามตัวเยอะมาก
ตอนแรกที่โพสต์เนี่ยภาพไม่ได้เซ็นเซอร์นะตอนที่เขามีการโพสต์นะคะ
เพราะเขาอยากจะขอความช่วยเหลือให้กับแฟนสาวของเขา
โพสต์เนี้ยถูกแชร์กันไปเยอะ คนก็วิจารณ์ว่าโอ้โหคนร้ายเป็นใคร
ทำไมถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ชาวเน็ตเขาก็ช่วยอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ช่วยล่าคนผิดมาลงโทษให้ได้และขอให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็ขอความช่วยเหลือด้วยแต่ว่าโพสต์เนี้ยค่ะได้มีการลบไปแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาโพสต์ภาพโดยที่ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์อะไรเลยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาตกใจตัวแฟนนุ่มของผู้เสียหายนะบอกว่าเขาตกใจ
คือมือไม้สั่นไปหมดอยากจะรีบโพสต์รีบแจ้งก็เลยโพสต์ภาพไปแบบไม่ได้มีการเซ็นเซอร์
แต่ตอนนี้พาแฟนสาวของเขาไปหาหมอนะคะแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วภาพที่เราได้มาก็เลยเป็นภาพในลักษณะของการเซ็นเซอร์เรียบร้อย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้พยายามหาข้อมูลเรื่องนี้ให้เพิ่ม
เราโทรไปที่ต้นเรื่องเลยนะคะที่คนโพสต์ค่ะ
เราพยายามติดต่อไปหลายครั้งแต่เจ้าของโพสต์เขายังไม่ได้รับสายทีมข่าวของเรา
แต่เรามองว่าเรื่องนี้โอ้โหคือเราต้องตามให้ต่อ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายเป็นใคร
แล้วก็จะต้องตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้ให้ทิ้งเรื่องเอาไว้แค่นี้ก่อน ค่ะ